กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพไปยังสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับ
ผมจะกลับเรียนชี้แจงอยู่สองสามประเด็นด้วยกันนะครับ
ประเด็นแรกเมื่อวานนี้หรือเมื่อคืนนี้
นะครับได้มีการกล่าวถึงเรื่องของการจัดซื้อเครื่องแต่งกายสายพลาธิการนะครับ
เครื่องแต่งกายทหารที่มีราคาสูงนะครับ
ผมกลับเรียนว่าการจัดซื้อทางราชการนั้นต้องปฏิบัติตามกฎหมาย
ด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ
ซึ่งมีการกำหนดขั้นตอนการปฏิบัติเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่หน่วยงานของรัฐ
และสอดคล้องกับหลักการในเรื่องความคุ้มค่าโปร่งใสมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผล รวมถึงตรวจสอบได้นะครับ
อันนี้ก็อุณาไปศึกษาเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งจะได้เข้าใจกันนะครับ
โดยในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างของราชการนั้นจะมีเงื่อนไขที่ผู้ขายจะต้องปฏิบัติ
ซึ่งจะแตกต่างจากการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์นะครับ เช่นการเสนอราคาการวางหลักประกัน
การเสนอราคาการวางหลักประกันสัญญา การค้ำประกันการชำรุดเสียหาย
การจัดส่งพัสดุตามระยะเวลาการส่งมอบ และการปรับเมื่อไม่ปฏิบัติตามสัญญา
ในการจัดทำคุณลักษณะเฉพาะนั้นกองทัพได้กำหนดขั้นตอนการจัดทำคุณลักษณะเฉพาะหรือสเปค
ให้เหมาะสมกับการใช้งานทางทหารนะครับ ซึ่งจะมีลักษณะของวัสดุที่มีความคงทุน คงทน
แตกต่างจากท้องตลาดโดยทั่วไปนะครับ
ที่มาของราคากลางนั้นเป็นการดำเนินการตามกฎหมาย
ว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ
ซึ่งกำหนดวิธีการหาราคากลางเพื่อเป็นฐานสำหรับเปรียบเทียบราคา
ที่มีการเสนอราคาในการจัดซื้อจัดจ้างเช่น
ใช้ราคามาตรฐานที่กำหนดการสืบราคาราคาที่เคยจัดซื้อครั้งหลังสุด
ภายในสองปีงบประมาณที่ผ่านมาเป็นต้น
ในกรณีของการจ้างผลิตเครื่องแต่งกายก็ใช้วิธีสืบราคา
โดยการนำคุณลักษณะเฉพาะหรือสเปคดังกล่าว
ไปสืบราคาจากผู้ประกอบการที่มีขีดความสามารถในการผลิตได้ตรงวัตถุประสงค์ของทางราชการนะครับ
ก็กลับเรียนว่าเป็นการจัดซื้อจากบริษัทภายในประเทศนะครับมีความแตกต่างเรื่องราคา นะครับ เครื่องแต่งกายที่ได้มานั้นเป็นการจ้างผลิตเป็นการเฉพาะ
ที่สำคัญที่สุดก็คือผู้ประกอบการจะต้องมีขีดความสามารถในการผลิตได้ครั้งละ
จำนวนมากมากทันเวลาและต้องมีคุณภาพรวมถึงมีประสิทธิภาพในการใช้งาน
ที่เหมือนกันทั้งกองทัพนะครับซึ่งอาจจะไม่สามารถจะหาซื้อได้ตามตลาดโดยทั่วไปนะครับ
ในเรื่องที่สอง เรื่องประเด็นเรื่องกล้องตรวจการเวลากลางคืน
บุคคลแบบตาเดียวแบบสองนะครับ
เรามีหน่วยฐานอยู่หลายหน่วยด้วยกันที่มีขีดความสามารถที่แตกต่างกัน
ใช้ในภารกิจที่แตกต่างกันนะครับ
เพราะฉะนั้นเรามีทั้งหน่วยฐานราบและหน่วยรบพิเศษนะครับ
คงเข้าใจว่าคำว่าหน่วยรบพิเศษคืออะไรนะครับ
ตลอดจนการเฝ้าตรวจและค้นหาการลักลอบขนยาเสพติด
และการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย อันนี้เป็นหน้าที่ที่เสริมนะครับ
แต่ปกติแล้วหน่วยรบพิเศษจะมีภารกิจเฉพาะ นะครับ
ในสถานการณ์ที่มีอันตรายสูงสุดนะครับ ใช้กำลังพลจำนวนร้อย
เพราะฉะนั้นก็เรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทำให้ทุกอย่างมันมีประสิทธิภาพและปลอดภัยนะครับ
เพราะฉะนั้นกองทัพบกก็มีความต้องการในการใช้งานกล้องที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ
ถ้าเราบอกว่า มันมี ไม่มีความจำเป็นต้องละเอียดขนาดโน้นขนาดนี้
ท่านไม่ใช่คนใช้นะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ไม่รู้ว่ามันมีความจำเป็นอย่างไรนะครับ
อะไรที่มีประสิทธิภาพสูงมันน่าจะดีกว่าผมคิดว่านะ ในหลักการคิดง่ายๆ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ก่อนการจัดซื้อจัดจ้างนั้น
กองทัพบกก็ได้สืบหากล้องที่มีคุณลักษณะหรือสเปคตามตรงตามต้องการของหน่วยดังกล่าว
จึงได้เชิญผู้ประกอบการนำกล้องดังกล่าวมากันทำการทดสอบทดลองใช้งานกับหน่วยต่างๆ
ซึ่งกล้องดังกล่าวนั้นสามารถตอบสนองต่อการปฏิบัติภารกิจดังกล่าวได้
ต้องมีการตรวจสอบก่อนเอามาเสนอก็เปรียบเทียบดูนะครับ
แล้วก็เอาทั้งหมดมา วิเคราะห์ดูว่าเราควรจะกำหนด
ไม่ใช่กำหนดแล้วไปตรงกับสเปคของเขามันคงไม่ใช่นะครับ
อย่างน้อยก็ต้องเท่านั้นเท่านี้นะเป็นการพิจารณาของคณะกรรมการนะครับ
แล้วเรื่องนี้กองทัพบกได้จัดซื้อโดยวิธี e-bidding แล้วก็หน่วยนำไปใช้งานแล้ว
สามารถตอบสนองการใช้งานได้ตามต้องการได้นะครับ การจัดหาในปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
หน่วยใช้ก็ได้ยืนยันความต้องการในการใช้งานกล้องแบบเดิมเพื่อให้ครบตามจำนวนตามต้องการนะครับ
เพราะมีหลายหน่วยมีจำนวนเป็นชุดปฏิบัติการเล็กนะขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่
มันก็มีในการใช้ กำลังขนาดนี้กำลังประเภทนี้นะครับ
กองทัพบกได้ตรวจสอบ แล้ว นะจากการแต่งตั้งผู้แทนจำหน่ายจากบริษัทผู้ผลิตแล้ว
ก็ทราบว่ามีเพียงรายเดียว จึงทำให้กองทัพบกต้องดำเนินการจัดหา
วิธีเฉพาะเจาะจง ซึ่งราคาที่จัดซื้อครั้งนี้เท่ากับราคาที่เคยจัดซื้อในปี
สองพันหกสิบเอ็ด และหกสิบสอง อันนี้ก็หมายความว่าหกหนึ่งหกสองก็ทำผิดเหมือนกันผมว่าคงไม่ใช่ถ้าบอกแบบนี้นะเพราะฉะนั้นต้องต้องต้องรับฟังกันบ้างนะครับ

หลายท่านก็พูดมาเมื่อวานนี้นะครับ

มีขีดความสามารถมีความยืดหยุ่น

ในรูปแบบใหม่หลายรูปแบบด้วยกันนะครับ

ในทะเลจีนใต้บ้างในอะไรบ้างทำนองนี้นะครับ
แล้วเราก็มีการต้องจัดตั้งกำลัง
ไปสนับสนุนภารกิจของ ยู เอ็น นะครับ

ลูกหลานของเราไปทำงานที่ประเทศซูดานด้วยนะครับ
และอีกหลายประเทศในช่วงที่ผ่านมานะครับ

การจัดหาสิ่งอุปกรณ์ปรับปรุง
เพื่อดำรงสภาพความพร้อมรบ

เพราะวันนี้อาวุธต่างมีการพัฒนา

สามารถจะร่วมมือเขาได้ในใน
ในเรื่องของความมั่นคงนะครับ
เพื่อให้มีศักยภาพและความพร้อมรบภายในกรอบเวลา

เพราะว่ายุทธปกรณ์บางอย่างนั้นต้องใช้เวลานาน
ไม่ว่าจะซื้อรถซื้อเรือ

ใช้เวลาการผลิตเขาไม่ได้ผลิตรอไว้ให้เราซื้อ

นะถ้าเป็นถ้าเป็น ยุทธโปรกรณ์ที่มีราคาสูง

อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำเข้าใจ

จากรัฐบาล ก็เป็นเพียงกระทรวงกระทรวงหนึ่งที่ได้รับงบประมาณจากรัฐบาลเช่นเดียวกันนะครับ
การจัดซื้อจัดจ้างของกระทรวงกลาโหม ก็กราบเรียนไปแล้วนะครับ เป็นไปตามพรบการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ
สองพันห้าร้อยหกสิบ มีระเบียบเกี่ยวข้องทั้งหมด
ตั้งแต่กระบวนการเริ่มตั้งแต่การอนุมัติแผนจัดหา
ขั้นตอนการพินาผลการจัดซื้อจัดจ้างโดยคณะกรรมธิการ
จุดคณะกรรมการพิจารณาผลเป็นการบริการภายในเหล่าทัพเอง
ขั้นตอนสุดท้ายคือการอนุมัติจัดซื้อจัดจ้างนั้นก็เป็นไปอำนาจตามวงเงินที่กระทรวงกลาโหมกำหนด ให้แก่
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั้นกำหนดนโยบาย แล้วก็ ย้ำเตือนในเรื่องของการโปร่งใสมีประสิทธิภาพนะครับตรวจสอบได้ตลอดเวลานะครับ และผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างเลยเพราะฉะนั้น
มาอ้างว่าผมได้ประโยชน์อะไรจากตรงนี้นะครับผมบอกแล้วเงินอะไรที่
ในส่วนการดำเนินการเกี่ยวกับการกีดการสวัสดิการนั้นนะครับ
แต่เป็นพื้นที่ที่มอบหมายให้กองทัพบกดูแล
ไม่มีการบุกลุกไม่อะไรต่าง
ก็ต้องมีการประสานจากหน่วยงาน
ผู้พิจารณาว่าเห็นสมควรหรือไม่จากนั้นก็จะนำเข้าสู่การ พิจารณาในเรื่องของวิธีการดำเนินการนะครับกับกระทรวงการคลังกรมธนารักษ์
หรือ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับว่าจะจะจะ ไปใช้ได้กันอย่างไรนะครับ
ไม่ใช่ว่ากองทัพบกหรือผมจะอนุมัติให้ได้ทันทีใครขอก็ให้ได้คงไม่ใช่แบบนั้นนะครับ
ที่ผ่านมาอย่างที่กราบเรียนไปแล้วก็มีหลายพื้นที่ด้วยกัน
ที่สนับสนุนรัฐบาลในการ จัดหาที่ตั้งส่วนราชการนะครับ หรือแม้กระทั่งในส่วนของท้องถิ่นก็มีนะครับ
ในการขออนุมัติซึ่งขออนุมัติมามันก็ไม่เราก็ไม่ใช่เจ้าของนั่นแหละนะ
ก็ต้องประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จนได้รับอนุมัตินะครับแล้วก็แก้ปัญหาให้เรียบร้อยตามกฎหมายก่อนนะครับ
จะใช้ประโยชน์ได้ ในส่วนของการดำเนินการกิจการสวัสดิการภายใต้ระเบียบนั้น
กุณาไปดูด้วยนะครับว่าเขาเขียนไว้ว่ายังไง สองพันร้อยสี่สิบเจ็ด
ซึ่งก็เช่นเดียวกับส่วนราชการอื่นๆนะครับ ระเบียบดังกล่าวได้กำหนดให้ส่วนราชการสามารถใช้ที่ดิน
อาคารสถานที่เพื่อดำเนินการจัดสวัสดิการภายในส่วนราชการ และกิจการกิจการสวัสดิการเชิงธุรกิจได้
โดยการเมินภารกิจการสมัครการของกองทัพนั้นไม่ได้มุ่งหวังและแสวงหากำไรหรือสร้างรายได้
พอนะครับก็ก็เอางบประมาณ
ตลอดนะครับ เรื่องต่อไปเรื่องกิจการหินสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือนะครับ ทำไมยังให้ผู้ประกอบการรายนี้ต่อสัญญา
ทั้งทั้งที่ทำผิดสัญญา เมื่อผิดสัญญาเกิดขึ้นแล้วกองทัพเรือทำอะไรนะครับ
กรณีที่มีการต่อสัญญาให้แก่ผู้ประกอบการนั้นทั้งทั้งที่ทำผิดสัญญา
ขอเรียนว่าสัญญาที่ทำไว้นะครับกับผู้ประกอบการมีกำหนดระยะเวลา ห้า ปี
โดยจะทำสัญญากันแบบปีต่อปี ในสัญญาได้ระบุเงื่อนไขการส่งมอบ
การบอกเลิกสัญญา รวมถึงค่าปรับจากการขาดประโยชน์ไว้
โดยกำหนดให้ผู้ประกอบการต้องจ่ายค่าขาดประโยชน์ที่ไม่สามารถผลิตหินได้ตามสัญญา
อัตราตันละสามสิบแปดบาทอันนี้เป็นเหมืองเหมืองหินเก่านะครับ
ในปีแรกนั้นผู้ประกอบการไม่สามารถผลิตได้ตามสัญญานับเป็นจำนวนหนึ่งล้านตันเศษ
เป็นมูลค่าขาดประโยชน์ประมาณ สี่สิบ ล้าน กองทัพเรือได้มีหนังสือแจ้งผู้ประกอบการให้ชำระค่าขาดประโยชน์ดังกล่าว
เพราะผู้ประกอบการยินยอมจ่ายค่าขาดประโยชน์ในลักษณะผ่อนชำระ
ในวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ได้ชำระเงินงวดแรกไปแล้วมาแล้ว
ห้าล้านบาท และได้นำหนังสือทำหนังสือยอมรับสภาพหนี้อย่างไม่มีเงื่อนไข
สำหรับจำนวนที่เหลืออีก สามสิบห้า ล้านบาทเศษได้ขอผ่อนชำระจำนวน สามสิบสี่ เดือน
เดือนละหนึ่งล้านบาทเศษนะครับ
มีการสำรวจมีการขยายเขตขอเพิ่มปริมาณหิน
ขอต่ออายุประธานบัตรชำระค่าธรรมเนียม
ค่าภาษีอากรต่างค่าภาคหลวงแร่
และเงินกองทุนต่างโดยใช้ค่าใช้จ่ายของผู้ประกอบการเอง
ซึ่งการบริการดังกล่าวต้องใช้เงินทุนระยะเวลาความต่อเนื่อง

ที่ผ่านมานั้นผู้ประกอบการได้พยายามปรับปรุงเหมือง
และโรงโม่มาโดยตลอดจากสภาพเหมืองหินเดิม
ที่ไม่ได้มาตรฐานเพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานกฎระเบียบ
ของกระทรวงอุตสาหกรรมและพรบแร่พศสองพันหกสิบนะครับ
ซึ่งอันนี้ก็ขอคุณอาช่วยไปศึกษาด้วย
ว่าพรบแร่ปีหกสิบหกศูนย์เนี่ยมันแตกต่างกับของเก่าอย่างไรนะครับ
ซึ่งหากไม่ดำเนินการอาจถูกสั่งปิดเหมือง

ส่งผลต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นกับกองทัพเรือ

และผู้ใช้ประโยชน์จากหินที่ผลิตได้อย่างมาก
ซึ่งปัจจุบันนั้นมีการก่อสร้าง และขยายท่าเรือสนามบิน
และปรับปรุงพื้นที่อื่นมาอย่างต่อเนื่อง

ก็จะเห็นว่าการทำสัญญาในปีที่สอง

จะทำให้กองทัพเรือยังคงได้ประโยชน์สูงสุด
เมื่อเปรียบเทียบหากต้องฟ้องร้องดำเนินคดีทั้งนี้

ผู้ประกอบการก็ได้ชำระหนี้งวดแรกมาแล้ว
ส่วนที่เหลือก็จะมีการผ่อนชำระมาโดยตลอดนะครับ

ที่เกิดขึ้นในระหว่างการผ่อนชำระ
กองทัพเรือจะฟ้องร้องดำเนินคดีตามกฎหมาย

ประมาณการว่าผู้ประกอบการมีจำนวนทรัพย์สิน

ในการชดใช้ค่าเสียหายกับกองทัพเรือได้นะครับ
คือการทำงานมันก็มีหลายขั้นตอนนะครับ
หลายเรื่องที่ต้องนำมาพิจารณานะครับ
ทำไมจะเกิดประโยชน์สูงสุดด้วยนะครับ
และทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเป็นไปตามสัญญานะครับ

แล้วก็ท่านรัฐมนตรีอุตสาหกรรมได้กรุณาชี้แจงชั้นต้นไปแล้วนะครับรายละเอียดผมกราบเรียนในฐานะที่ผมเป็นผู้รับผิดชอบอย่างที่กล่าวถึง นะครับ สำหรับข้อพิพาทนี้เริ่มต้นที่บริษัทแม่ในต่างประเทศ แล้วใช้ช่องทางตามกฎหมาย
ในการฟ้องร้องรัฐบาลไทย ในสิ่งที่เขาเห็นว่าบริษัทลูกในประเทศไทย

ห้าสิบ นะครับ ปีนี้ หกสิบสาม เข้ามาแล้ว
เช่นเดียวกันรัฐบาลไทยก็จะต่อสู้
ในสิ่งที่รัฐบาลไทยและประชาชนไม่ได้รับความเป็นธรรมเช่นกัน
ในเรื่องผลกระทบด้านสุขภาพการปกป้องสิ่งแวดล้อมการใช้พื้นที่
ที่ต้องสำรวจดูว่ามันมีความถูกต้องไม่ถูกต้องอย่างไรนะครับ
ตลอดเวลาที่ผ่านมานั้นเป็นการต่อสู้ตามกฎิกาของกฎหมายสากล
แล้วก็ต้องมีงบประมาณที่ใช้ในการจ้างทนายที่ปรึกษาทางกฎหมายระหว่างประเทศ
เพราะเป็นเวทีระหว่างประเทศที่เป็นพันธสัญญาระหว่างกันที่ต้องปฏิบัติให้ได้นะครับ
คือการนำเข้าสู่ในเรื่องของอนุญาโตตุลาการนะครับ
สิ่งสำคัญที่อาจจะกระทบกระเทือนต่อการพิจารณาก็คือการนำเรื่องที่อยู่ในชั้นศาล
หรืออนุญาโตตุลาการนำมาพูดภายนอกนะครับ
และฝ่ายค้านได้นำมาอภิปรายให้ข่าวกับสื่อหลายครั้ง
ซึ่งผลปรากฏว่าการพิปรายและการให้ข่าวเป็นการคาดการณ์เอาเองทั้งสิ้น
เป็นการนำตัวเลขกับข้อมูลที่เป็นข้อเสนอ
หรือคำให้การของแต่ละฝ่ายซึ่งเป็นข้อมูลที่ไม่เป็นทางการ

เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าสิ่งที่อภิปราย
หรือการไปให้ข่าวภายนอกของฝ่ายค้าน

เรื่องยังคงอยู่ในกระบวนการทางกฎหมาย
รวมทั้งขั้นตอนการเจรจาหารือกันของผู้พิพาท
ทั้งนี้ก็เป็นไปตามที่อนุญาโตตุลาการแนะนำนะครับ
ไม่สามารถที่เราจะไปชี้นำได้
และนี่คือหลักการของอนุญาโตตุลาการนะครับ

ที่ว่าผมใช้อำนาจมาตรา

ไม่ใช่ไป ปิดเหมืองนะครับ
คือเป็นเรื่องของการต่อ ต่อสัมประธานนะครับ

มีคำสั่งไปถึงทุกเหมืองในประเทศไทย

ในการต่อสัมประธานอาชญาบัตรใช่ไหม

ถึงแม้ว่าจะไม่มีข้อยุติอย่างชัดเจน
แต่ก็มีหลักฐานจากโรงเรียนจากครูจากอะไรแถวนั้น
ว่ามีผลกระทบจาก จาก สารพิษ
อันนี้ก็จำเป็นต้องตรวจสอบนะครับ ให้ชัดเจนเกิดขึ้น
เราไม่ได้ไปปิดเหมือง อัคราแต่เพียงเหมืองเดียว
เราบอกถึงว่าการ ต่ออาชญาบัตรให้เนี่ยสัมปทานเนี่ย
ก็ต้อง ก็ต้องแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นให้ได้โดยเร็ว
แล้วบริษัทไหนที่เขาแก้ปัญหาได้ตามนั้นเขาก็เปิดเป็นปกติไปนะครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของเฉพาะในเรื่องของ เอ่อ เมืองแร่อัครานะครับ
เพราะฉะนั้นการที่เขาจะได้หรือไม่ได้ยังไงก็ตาม
นั่นก็เป็นเรื่องของการเจรจาพูดคุยไม่ได้เสนอประโยชน์นะครับ
เราก็ต้องมองคำนึงถึงประโยชน์ของชาติประโยชน์ของประชาชนนะครับ
แล้ววันนี้เรามีพรบแร่ปีสองพันหกสิบออกมาแล้วซึ่งแตกต่างกว่าพรบก่อนหน้านั้น
เราสามารถผลิตแร่เองถลุงแร่เองได้และส่งออกต่างประเทศได้
ซึ่งจะเพิ่มมูลค่าในการมูลค่าให้กับประเทศในเรื่องของภาษีต่างมากขึ้น
แล้วถ้าเป็นไม่ได้เราก็อาจถ้าเราสำรวจแร่พบเราก็อาจจะเป็นแหล่งสำคัญในการผลิตแร่ทองคำนะครับ
เพราะที่เดิมที่ผ่านมานั้นนำออกไปถลุงแร่ที่ต่างประเทศทั้งสิ้นนะครับ
เพราะฉะนั้นกฎหมายใหม่นี้เราสามารถให้มีการถลุงแร่
คงไม่ใช่แร่ทองอย่างเดียวนะสามารถที่จะ ถลุงแร่ในประเทศไทยได้
หรือโดยเฉพาะโรงงานรีไซเคิลต่างที่มีการปรับปรุงขึ้น
ทางแล้วก็ปลายทางไปด้วยทั้งนี้วัตถุประสงค์ก็คือต้องการให้ประเทศชาติ
ต้องการนะครับ ในกรณีการขอสำรวจแร่นั้น
ก็เป็นขั้นตอนขั้นตอนหนึ่งเท่านั้น นะ ที่มีกล่าวอ้างว่าพื้นที่จำนวนมาก
แสนไร่กี่แสนไร่มันเพียงแค่การสำรวจนะครับ
แต่ในการขอดำเนินการนั้นมันอีกเรื่องหนึ่ง นะสำรวจเจอตรงไหน
ตรงนั้นเราจะอนุญาตได้ไหมประชาชนจะยินยอมหรือไม่
วันนี้เราก็เอาหลักการในเรื่องของสิทธิประชนในการประกอบการธุรกิจมาด้วย
คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมคำนึงถึงประชาชนนะครับ
มีหลักการสามัญคือเคารพคุ้มครองและเยียวยา
เท่าที่ทราบบริษัทวันนี้เขาก็ปรับตัวแล้วนะครับ
ถ้าพื้นที่ใดที่ประชาชนไม่ต้องการประชาชนไม่อยากได้
ประชาชนต้องการที่ดำรงอัตลักษณ์เขาก็หลีกเลี่ยงให้อยู่แล้ว
ในขณะนี้นี่คือหลักการสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องคำนึงถึงว่าเราจะใช้
ทรัพยากรธรรมชาติของเราที่มีอยู่อย่างคุ้มค่าอย่างไรนะครับ
ความเสียหายที่เกิดขึ้นมันคุ้มค่ากันไหมแล้วจะแก้ไขปัญหาอุปสรรคตรงนั้นอย่างไร
นี่การทำงานทั้งระบบนะครับผมคิดว่าคงไม่ใช่เป็นประเด็นที่จะเอา
จุดโน้นจุดนี้มามาดูกันแต่เพียงประเด็นเดียวทำนองนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมก็กลับเรียนไปแล้วว่าผมรับผิดชอบในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ
แล้วก็ไม่ได้แก้ปัญหาด้วยด้วยอำนาจด้วยคำสั่งด้วยทั้งสิ้น นะ
โดยการหารือปรึกษา นะครับทั้งฝ่ายกฎหมายฝ่าย ราชการที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกหน่วยราชการนะครับ
เราก็จำเป็นต้องทำให้ทุกอย่างมันไปสู่ ความเรียบร้อยให้ได้โดยเร็วนะครับ
โดยเฉพาะยิ่งสุขภาพประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเอาอันนี้มาตี
อันนี้มาตีอันนี้มาตีแล้วสรุปว่าจะเอายังไงนะ
มันต้องมีคนเดือดร้อนผม ผมไม่อยากให้ใครเดือดร้อนทั้งสิ้นนะ
แต่มันก็จำเป็นในบางอย่างนะครับบางอย่างนั้นมันเป็นการแก้ปัญหา
ที่เกิดมาก่อนหน้าผมผมก็เลยมาแก้ปัญหาถ้าผมไม่พูดมันก็ไม่รู้กัน
ว่ามันเกิดมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับปัญหามันอยู่ที่ไหน
แล้วทำไมรัฐบาลนี้มาแก้แล้วทำไมก่อนหน้านี้ไม่แก้ให้เสร็จเรียบร้อย
ทำไมต้องมาถึงตอนนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
ถ้าสนใจท่านหน่อยประชาชนเขามีปัญหาอะไรก็แก้ปัญหาให้เขานะครับ
ตรงนั้นนะพร้อมกับทำอะไรที่มันใหม่ใหม่
ให้เกิดขึ้นในประเทศไทยให้ได้บ้างนะครับ
โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการทำยังไงจะมีรายได้ภาครัฐให้มากยิ่งขึ้นนะครับ
เรื่องอีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานก็มีการกล่าวถึงในเรื่องของเรือดำน้ำกันมาอีกแล้ว
ก็พูดกันมาหลายปีมาแล้วก็พูดซ้ำกันไปซ้ำกันมา
มีการวิภาควิจารณ์กันมากนะครับ คุณต้องเราต้องแยกแยะให้ได้ออกว่า
สถานการณ์มันเป็นยังไงตอนนี้สถานการณ์โควิดก็คือโควิด
สถานการณ์ความมั่นคงคือความมั่นคงภูมิภาคว่าไงนะ
อาการโรคว่ายังไงนะในส่วนของสุขภาพเราจะว่ายังไง
ในส่วนของ การ ใช้จ่าย อาชีพรายได้ประชนจะทำยังไง
มันคิดอยู่หลายมิติด้วยกันนะนะเพราะคนเราก็มีหลายระดับด้วยกัน
ระดับรายได้นะทุกคนมีความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกันเสมอเนี่ย
นะหลักการของผม เพราะฉะนั้นเรื่องโครงการเรือดำน้ำเนี่ย
ก็พูดกันอยู่ว่าทำไมรัฐเอาเงินไปซื้ออาวุธ ถ้าลองพิจารณาดูนะครับว่าการขับเคลื่อนประเทศ
เราต้องมีการกำหนดทิศทางในหลายด้านอย่างที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่
การมีเรือดำน้ำนั้นเป็นการสร้างความมั่นใจว่าไทยนั้นมีศักยภาพที่จะปกป้องอธิปไตยของประเทศ
พื้นที่ของไทยนั้นติดทะเลกว่า สามพัน กิโลเมตร ในยามปกตินั้นเรือดำน้ำจะทำหน้าที่ป้องกันรักษาทรัพยากรทางทะเลของไทย
ซึ่งเราไม่เคยมีอุปกรณ์สำรวจในระดับลึก ถึงท้องทะเลนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝั่งอันดามันนะครับ
หลายท่านบอกอ่าวไทยอ่าวไทยถ้าดำลึกไม่ได้ก็ดำตื้นหน่อยเพราะมันไม่ใช่ดำต้องดำลึกตลอด
หรือไม่ก็ลอยตัวขึ้นมาก็ได้นะครับอย่างน้อยก็เป็นศักยภาพของเรา
แล้วก็เฝ้าระวังในพื้นที่ทั้งสองฝั่งทะเลของเรานะครับ
เพื่อดูแลในเรื่องของการรักษาทรัพยากรทางทะเลของไทย การประมงนอกน่านน้ำและในน่านน้ำ
ตรวจตาเหตุการณ์ด้านความมั่นคงทางทะเล ขบวนการค้ามนุษย์ในทะเลนะครับ
คือคือมันต้องเสริมงานกันไม่ใช่อันใดอันหนึ่งอย่างเดียว
นะครับขบวนการค้ามนุษย์ ขบวนอพยพโรฮิงญา
และในเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
เราทราบว่ามีเรือรบประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาลาดตระเวนค้นหาชาว
ดวงวิญญาณในฝั่งทะเลอันดามันโดยเขาไม่เกรงใจเรานะครับ
เขาเข้ามา ทางลับอะนะทางใต้น้ำอะนะ อันนี้ผมก็ไม่อยากไปกล่าวถึง นะครับ
สะท้อนภาพพลังอำนาจทางทะเลของกองทัพเรือ ถึงแม้ว่าประเทศจะสงบ
แต่การกระทบกระทั่งกันนะครับก็อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ
อาจจะเป็นสงครามแบบจำกัดคือเกิดเร็วสงบเร็วเจรจากันแล้วเลิก
หรือจะอาจจะบานปลายไปอย่างเช่นในหลายภูมิภาคในเวลานี้นะครับ
โดยเพราะยิ่งถ้ามีการแย่งชิงดินแดนเรื่องปัญหาเรื่องสิ่งเขตแดน
หรือแย่งผลประโยชน์ของชาติภายในทะเลและและในและบนบกนะครับ
ในเรื่องของการจัดซื้อดำน้ำนั้นก็เป็นการจัดซื้ออย่างที่ผมกราบเรียนไปแล้วนะครับ
ทำสัญญาแล้วก็มีการจ่ายเงินงวดหนึ่งจากนั้นก็จ่ายเงิน ทยอยจ่ายผ่อนชำระนะครับ
ไม่ใช่ว่าสั่งแล้วจะได้เลย เพราะฉะนั้นต้องรอถึงหกปีนะครับ
จะสำเร็จ หกปีนะครับ ไว้เรือมาลำเนี่ย
ใช้เวลาการก่อสร้างถึงหกปีนะครับแล้วก็ต้องส่งคนไปเรียนรู้
ตั้งแต่ประกอบเรือตั้งแต่จัดเหล็กตั้งแต่ต่างไปเรียนรู้ที่โน่น
วิธีการใช้งานดูการก่อสร้างดูการทำกระดูกงู
ทุกคนต้องเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองจะต้องเอาชีวิตไปฝากไว้ในนั้น
เพื่อใครครับก็เพื่อพวกท่านทุกคนเนี่ย
ที่มีความสุขมีความสงบอยู่ในเวลานี้ในประเทศเนี่ย
นึกถึงเขาบ้างนะ นึกถึงเขาบ้างที่เขาเสี่ยงชีวิตของเขา
เขาก็มีชีวิตมีครอบครัวของเขาเหมือนกันนะ แล้วคนที่ลงมาอยู่ใน
ในเรือดำน้ำเนี่ยเขาก็เสี่ยง แต่ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของเขา
เป็นหน้าที่เป็นความภาคภูมิใจของเขา หัดเราทุกคนต้องภูมิใจ
ในความเป็นชาติของเรานะครับนะความเข้มแข็งของเรา
อธิปไตยของเรา ตั้งแต่อดีตมายาวนานถึงปัจจุบันเนี่ย
จะทำลายสิ่งนั้นไปทำไมอะนะก็ขอร้องกันด้วยกันแล้วกัน
ให้จีนแต่จะส่งผลให้ความน่าเชื่อถือในเชิงผลิตของไทย
เรียกว่าเอกสารการข้อผูกพันระหว่างรัฐบาลว่าข้อตกลงไม่ใช่สัญญา
ซึ่งเจรจากับมันในหลักการสามลำมาตลอดทำให้ได้ราคาที่มันลดลง
มีการให้ในเรื่องของอาวุธยุทธปกรณ์ครบถ้วนนะไม่งั้นก็ราคามันก็ต้องสูงขึ้น
ถ้าเขาคิดราคาเรื่องอาวุธที่ประกอบเรือมาด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อเราเทียบผลประโยชน์ทางทะเล ราคาที่เราซื้อมาเนี่ย
ผลประโยชน์ของทางทะเลเรา ยี่สิบสี่ ล้านล้านบาทเนี่ยราคาเนี่ยที่ที่ลงทุนไปเนี่ย
มันคิดเป็นเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์เก้าสาม เท่านั้น ก็น่าจะมีความคุ้มค่านะครับ
เศรษฐกิจและตอบสนองยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคง
หลายท่านบอกว่ามันจะไปซื้อมาทำไมอาวุธก็ไม่ต้องมีทหารก็ไม่ต้องมี
คิดอย่างนั้นไม่ได้นะครับผมคิดว่าถ้าถ้าคิดแบบนี้
เราจะอยู่กันยังไงในวันข้างหน้านะครับอนาคตเราก็ไม่รู้ นะครับ
ยามศึกเรารบยามสงบเราก็ต้อง เตรียมพร้อม หลักการสำคัญมันมีแค่นี้
พร้อมทั้งขวัญกำลังใจคนเครื่องไม้เครื่องมือ
วันนี้ความรุนแรงของอาวุธต่างก็เกิดขึ้นเร็วขึ้นแม่นยำขึ้น
ถ้าไม่พัฒนาตัวเองไม่ปรับตัวเองมันมันอยู่ไม่ได้หรอกครับ

แล้วท่านจะรู้ว่าเวลาไปเผชิญสถานการณ์การสู้รบจ

ท่ามกลางกระสุนปืนใหญ่ท่ามกลางกระสุนรถถัง
ทำยังไง อีกเรื่องที่เรื่องมีการ ทำมีการบาด

ที่อาจจะใช้ความรุนแรงจนมากเกินไป

อะไรทำนองนี้ผมก็บอกว่าห้ามทำทำนองนี้อยู่แล้ว

แล้วก็เลยมีการดูแลเยียวยา

นะครับ เพราะฉะนั้นหลายอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้น

หรือในประชาชนด้วยกันนะครับ

ท่านเห็นว่ามีข่าวทุกวัน
เดี๋ยวชกกันบ้างตรงนู้นตรงนี้ตีกันต่อยกัน

นั่นแหละครับคือประเทศไทยท่านต้องการให้เกิดอย่างนั้นหรือ

จนทุกคนชินกับความรุนแรงชุน

ชินต่อการที่จะต่อต้านกฎหมาย
มันจะอยู่กันยังไงผมถามตรงนี้สิ
ท่านจะมีความสุขนั่งมาอยู่ในนี้ไหม วันนี้ทุกคนก็ทำงานอย่างเต็มที่ นะครับ มีวิธีการที่เหมาะสมในการ
เป็นการบริหารจัดการในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมาย ต้องเห็นใจเจ้าที่เขาด้วย นะครับ เพราะนั้นกรุณา อยู่ในกฎหมาย
ท่านบอกรัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญก็กำหนดไว้ว่าจะต้องไปไม่ละเมิดสิทธิคนอื่น นั่นแหละเรื่องผิดกฎหมายถ้าไม่ละเมิดคนอื่นถ้าจะชุมนุมก็ว่าไปนะครับ

ก็เห็นอยู่รุนแรงก็มีทุกอย่างอะ

แต่เขาคิดถึงผมอย่างนั้นหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ

แผ่นดินนี้นะครับมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ

นะเพราะฉะนั้นผมเป็นคนนับถือศาสนาพุทธนะครับ

งบประมาณที่มันที่ที่เขานำมาซื้อนั้น

ปีนี้ก็จะตัดลงในบางรายการซื้อเท่าที่จำเป็น
คำว่าจำเป็นมันก็มีอะไรบ้างล่ะเดี๋ยวท่านก็ตัดในคณะกรรมาธิการอยู่แล้ว
นะก็ต้องชี้แจงกันให้ได้ ต้องมองในภาพกว้างภาพใหญ่
โลกภูมิภาคทำอะไรก็ตามต้องคำนึงถึงเหล่านี้เสมอ
ประเทศรอบบ้านเราเป็นยังไงนะครับ วันนี้ในการจัด ซื้อลำที่สองที่สามนั้น
กองทัพเรือเจรจาต่อรอง จนได้งบประมาณ ที่จนได้งบประมาณ
ใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่าที่สุด ได้มีการ ขอให้รับประกันให้ถึงสองปี
ปกติเขารับประกันปีเดียวเท่านั้นนะครับ การฝึกอบรมให้สามารถทำการรบได้จริง
การติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมประกอบด้วยแผ่นยางลดเสียงสะท้อน
ระบบสื่อสารดาวเทียมระบบสื่อสารข้อมูลชีวิธี
และอาวุธจรวดนำวิถีทุ่นระเบิดตอบิโดมูลค่ากว่า สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาท
โดยไม่มีการเพิ่มวงเงินนะครับ สถานการณ์โดยรอบของประเทศของเรา
นะผมไม่ได้ไปแข่งกับเขาอะนะ แต่ผมอยากอธิบายเรียนให้ทราบว่า
วันนี้ในอาเซียนมีเรือดำน้ำทั้งหมด สิบแปด ลำ ประกอบด้วยเวียดนาม หก ลำ
อินโดนีเซีย ห้า ลำ และกำลังซื้อเพิ่มเติมอีก สี่ ลำ เป็น เก้า ลำ
สิงคโปร์สี่ลำกำลังซื้อเพิ่มอีกสี่ลำ เป็นแปดลำ
มาเลเซียสองลำ เมียนมาหนึ่งลำ และกำลังซื้ออีกสี่ลำ
จากญี่ปุ่นเข้าประจำการนะครับ เมื่อปีสองพัน
เมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ จนถึงปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่
ในประวัติศาสตร์ของเราเกิดการรบที่เกาะช้าง
ในขณะนั้นประเทศไทยมีเรือดำน้ำ ก็สามารถข่มขวัญกองทัพเรือฝรั่งเศส
ถอนกำลังออกไปได้ ปัจจุบันเรือดำน้ำสี่ลำนี้
ปลดประจำการไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ ก่อนผมเกิดอีกนะครับ
ที่ผ่านการพินาของรัฐสภาแล้วรายจ่ายในปีหกศูนย์ หนึ่งลำ
รายจ่ายในปีงบประมาณหกสามจำนวนสองลำ
นะครับผูกพันมาแปดปี หกสามถึงเจ็ด

ไม่จ่ายในปีงบประมาณเดียวทั้งจำนวน
ท่านถามว่าทำไมไม่ตัดงบเหล่านี้ไปให้หมดเลย
ความมั่นคงไม่จำเป็นไม่มีการสู้รบอีกแล้ว
ครับวันนี้ที่มันสงบอยู่ได้ก็เพราะอะไรล่ะ
เพราะศักยภาพเราก็มีเพียงพอสมควร
แต่อนาคตเราไม่แน่หรอกครับ มีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา
ในเรื่องขีดความสามารถทั้งอำนาจกำลังรบที่มีตัวตน
และไม่มีตัวตนการเพิ่มกำลังทหารการเกณฑ์ทหาร
เหล่านี้มันมีทุกรอบบ้านของเราเนี่ย
เพราะฉะนั้นอย่าคิดสั้นผมคิดว่านะ
เอาไว้ท่านเจอเองแล้วท่านจะรู้นะครับ
ว่าเราจะอยู่ในสถานใดในวันข้างหน้านะครับ
ผมกลับเรียนว่าที่ตั้งแต่ดำเนินการโครงการนี้มา
มันมีเรื่องของการใช้งบประมาณในเรื่องของการดูแล
หนี้สาธารณะเงินกู้ต่างที่ผ่อนชำระนะครับ
ทุกวันนี้เรามีภาระต้องจ่ายเรื่องผลการขาดทุนจำนำข้าว
อย่าบอกว่าผมไม่อ้างเพราะผมยังรับผิดชอบ
ผ่อนชำระอยู่นี่ไงผมไม่พูดแล้วจะรู้เรื่องกันไหม นะผมไม่ได้ไปเน้นใครก็แล้วแต่ใครทำก็รับไป โครงการนี้มีภาระที่รัฐชดเชยใช้ไปแล้วกว่า
ล้านบาทเจ็ดแสนนะครับ เงินกู้มาเนี่ย
เดือนธันวาคมนั้นวันนี้จากที่ผ่อนชำระมา
รัฐบาลผมเนี่ยเหลือหนี้จำนำข้าวอยู่
ปี สองพันหกสิบสาม อยู่ที่ประมาณ สองแสนแปดหมื่นแปดพันสี่ร้อยหนึ่งจุดสามห้า ล้านบาท
ไม่รวมดอกเบี้ยอีก แปดร้อยสามจุดศูนย์แปด ล้านบาท

ปีละประมาณ สองหมื่นสามพัน ล้านบาทและต้องตั้งไปอีกสิบสองปี
นะครับ ผมก็เสียดายนะ
ที่ดำเนินการไปแล้วทิ้งหนี้ให้บริการเคหะกว่า
ล้านบาท มีบ้านที่สร้างเสร็จแล้ว

สิบปีที่ผ่านมาการเคหะแบกรับภาระจากโครงการบ้านเอื้ออาทรที่ล้มเหลว
ยอดความเสียหายกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทไม่รวมหนี้เน่า
และภาระดอกเบี้ยที่กู้มานะครับ
อันนี้ก็ต้องจำเป็นต้องกราบเรียนให้ทราบไม่งั้นก็ไม่เข้าใจกันว่าเอ๊ะเรามีความรับผิดชอบอะไรกันอยู่บ้างนะ
รัฐบาลพยายามทำอย่างเต็มที่ เพื่อในการแก้ปัญหาในทุกทุกประเด็นที่กล่าวมาแล้วเนี่ยนะครับ
อนุญาตนะครับเพราะเอกสารมีหลายฉบับ
ในเรื่องของปัญหาเรื่องหนี้ฐานะหรือการผ่อนชำระเป็นเรื่องธรรมดานะครับ
รัฐบาลทุกรัฐบาลก็จำเป็นต้องรักษาต่อเนื่องกันมา
แต่ไม่ใช่ว่าเออทุกอย่างแล้วเราจะไปแบกภาระวันหน้า
ทุกคนก็ต้องมาใช้หนี้ด้วยกันอะไรด้วยกันนะครับ
เพราะเป็นเรื่องของการใช้งบประมาณภาครัฐซึ่งงบประมาณเหล่านั้นก็มาจากภาษีของทุกคน
ไม่ใช่มาจากส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดไม่เข้าใจกันต่อไป
มันก็ยุ่งยากมีความมีปัญหากับภาษีกันแหละ
รัฐบาลไม่ต้องการจะรีดภาษีจากใคร
แต่เห็นว่าไม่ได้มีการขึ้นภาษีตรงไหนนะหรือ
โดยเฉพาะยิ่งในช่วงนี้ รายได้ประเทศก็หดลง

น้อยที่สุดน้อยเกินไปยุ่งยาก

ไม่ต้องถึงขนาดเป็นนักเศรษฐศาสตร์หรอก นะ

คนไทยมีรายได้ที่แตกต่างกันบ้าง

ไปซื้อจากผู้ประกอบการ

หรือชาวบ้านตลาด

เคยซื้อของได้ราคาสิบบาทได้
ได้หนึ่งชิ้นวันนี้เขาซื้อของราคายี่สิบบาทได้หนึ่งชิ้น
มันก็เกิดการหมุนเวียนในการ หมุนเวียนของการใช้เงินในระบบนะครับ
เพราะฉะนั้นมันทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มมากมายในวงจรการใช้จ่ายในระดับฐานราก
วันนี้เราต้องให้ทุกคนอาจจะต้องอยู่อย่างพอเพียง
ประเทศของเรามีความแตกต่างต่างประเทศ เพราะเรามีความเจริญเติบโต
วันนี้ผมถือว่าประเทศไทยมีความเจริญเติบโตที่ใกล้เคียงกันที่สุด
ว่าเติบโตคือเติบโตทางเทคโนโลยี
ทุกจังหวัด ทุกพื้นที่ ระบบโทรศัพท์สื่อสาร
แต่รายได้ต่างกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสนับสนุน
เรื่องของเศรษฐกิจการลงทุน เรามีมาตรการมากมายในการลงทุนใน
ท่านต้องช่วยกันเสริมตรงนี้นะครับในส่วนที่ยังไปไม่ได้
ก็ต้องพัฒนาฝีมือ แนะนำช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน
ถ้ามันพูดถ้ามาพูดกันถึงใช้วิธีการคิดการพูดแบบเดิม
อภิปรายแบบเดิมๆมันไม่มีอะไรที่จะเกิดสิ่งใหม่ๆขึ้นมาได้เลย นะครับ
ผมก็อยากจะฟังคำแนะนำอันเป็นประโยชน์ แล้วก็ไม่ผิดหลักการไม่ผิด
กฎหมายไม่ผิดระเบียบข้อบังคับ เพราะท่านมาอยู่บนนี้
ท่านจะรู้ว่ามันมีกฎหมายมากขนาดไหน นะผมก็ระวังอย่างเต็มที่
นะครับ ในเรื่องของตัวเลข ไอ้ในเรื่องของ บ้านเมื่อกี้เนี่ย
สร้างแล้วก็ขายไม่ได้เข้าไปอีกค่าส่วนกลางที่ต้องจ่ายก็ต้องมี
สร้างมากับสิบปีมาแล้ว ก็เห็นอยู่ในรูป ก็กลายเป็นภาระของ
รัฐบาลนี้ยิ่งขึ้นทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นอย่าดูตัวเลขใน
เอกสารงบประมาณทุกปีนะครับประจำปีแล้วบอกว่ารัฐบาลไม่ให้ความสำคัญ
ตามมาตรา ยี่สิบแปด ของพรบวินัยการเงินการคลังจำนวน
สองแสนแปดหมื่นแปดพัน ล้านบาท และ หนึ่งแสนเก้าพันหกร้อย ล้านบาท
ที่จะดูแลเกษตรกรพืชหลักห้าชนิดหกชนิด อะไรก็แล้วแต่
ต้นทางกลางทาง เป็นแสนแสนล้านทำไมว่าเราไม่ให้
เราจะไปซื้อเรือดำน้ำอย่างเดียวมันคนละเรื่องกันบ้างผมว่า
จากนั้นรัฐบาลยังมีการใช้เงินตามพรกรเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาท
เพื่อช่วยเหลือเยียวยาชดเชยประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า รอบที่หนึ่ง
ประมาณ สี่สิบเอ็ดจุดสองสี่ ล้านคน

รอบที่สองสี่สิบจุดสามเจ็ดล้านคน
ครอบคลุมกลุ่มเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยผู้ประกอบอาชีพอิสระ
แรงงานในระบบประกันสังคมกลุ่มเปราะบางวงเงิน ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันห้าสิบเก้า ล้านบาท
ผมว่าไปใช้ตรงไหน ไปซื้ออาวุธหรือเปล่า

ต่างต่างงบประมาณแต่ละงบประมาณมันก็มีรูมของเขา
ในการจะใช้จ่ายให้มันถูกต้องตามพรก ตามพรบนะครับ

มันใครชนะใครแพ้ผมไม่รู้อะนะ
คำว่าชนะที่เขาไม่ได้หมายความว่า ให้ผมอยู่ให้ผมชนะมีอำนาจ

อยู่ในในความร่วมมือกันไม่ดีเหรอเพื่อใครครับ
เพื่อประเทศของเราเพื่อประชาชนของเราที่ทุกคนก็อ้างมารักประชาชนทั้งสิ้นน่ะ

ว่าผมดูแลอะไรเขาได้อีกแต่มันก็ติดด้วยงบประมาณติดด้วยหลักการติดด้วยอะไรต่าง

ถ้ารัฐบาลไม่สนใจจริงก็ไม่ต้องก็ไม่ต้องแจก
ผมถือว่าเราบริหารบริหารในเรื่องนี้ได้ดีพอสมควรต่างประเทศเขาก็ชมเรา
เขาพยายามจะทำอย่างเราเขายังทำไม่ได้เลย

มันก็มีคนส่วนหนึ่งที่อาจจะเข้าไม่ถึงถึงช้าถึงเร็วผมก็ให้แก้ปัญหาไป
ขึ้นทะเบียนไม่ได้ออนไลน์ไม่เป็น
ส่วนนี้ก็ต้องมาทีหลังมีเวลาให้ระยะเวลาที่พอเพียง

วันนี้ก็ขยายจุดเพิ่มขึ้นก็รู้ถึงปัญหาของประชาชน

แต่เราจะมองว่าเราจะอยู่กันแบบเดิม

ผมว่าวันหน้าเราอยู่กันแบบง่ายไม่ได้แล้ว

เป็นความคิดของผมไม่ต้องการที่ไปบังคับใครทั้งสิ้น

ผมต้องการอยู่ด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ
วันนี้โครงการเราชนะมีเป้าหมายคุมประชาชนประมาณ สามสิบเอ็ด ล้านบาทอีก
วงเงินถึงสองสองสอง

และมีมาตรการมาตรา สามสิบสาม เรารักกันให้กับแรงงานในระบบการสังคมประมาณ เก้า ล้านคน
ถ้ามีเงินอีกผมก็ต้องทยอยเอาไปอีกนั่นแหละ
วันนี้ก็ปลดในเรื่องของการซอฟต์โลนเข้าไปอีก
อันนี้เป็นความร่วมมือของกระทรวง เอ่อ จุดของธนาคารพาณิชย์ด้วย

จะบังคับ เอ้ย ลดดอกลดต้นลดต่างบังคับเขาได้ยังไงเป็นเงิน
เป็นเงินหุ้นของคนทุกคนในธนาคารเนี่ย

นี่บอกว่าทำไมไม่ให้ธนาคารพาณิชย์มันกำไรเยอะแล้ว

แล้วท่านยอมเขาไหมล่ะท่านเป็นลูกค้าธนาคารทั้งนั้น
เป็นผู้ลงทุนมีหุ้นมีเฮิ่นก็มีพอสมควรเหมือนกัน

คิดถึงคนอื่นเขาที่ห่วงโซ่มีใครบ้าง
ไม่ใช่มีผมอย่างเดียว

เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็มีความตั้งใจจะดูแลประชาชนโดยพิจารณา

เงินในส่วนของวัคซีนเราก็เตรียมไว้อีกรูปอีกช่องหนึ่ง

การจัดซื้อจัดหาก็ทยอยเข้ามา
การเร่งรัดดำเนินการก็เร่งรัดทุกประการ

กว่าจะเกิดความเรียบร้อยปลอดภัย

ที่มีการชุมนุมกันหนาแน่น

มีโอกาสทั้งสิ้นทุกที่ทุกสถานการณ์

ว่าการตัดสินใจของรัฐบาลเป็นไปด้วยความรอบคอบ

พยายามทำทุกอย่างให้เกิดความสุจริตโปร่งใส

ประกันมีเรื่องของการ ศึกษา
มีเรื่องของการไปร่วม ในการ สร้างไหม มันมี

นั้นน่ะ หลายคน

ทำไมไม่ไปซื้อของอเมริกา ราคาเท่าไหร่
เขาระบุเป็นรายคัน โครงการแนบมาไม่มีเลย
เหล่านี้เป็นเรื่องอยู่ในในระเบียบในการจัดซื้อจัดจ้าง

ท่านไม่ชอบผมไม่เป็นไร
แต่ท่านไม่ชอบประเทศของท่าน ไม่ควร
เพราะประชาชนก็คือประชาชนของเราที่เราต่างคนต่างฝ่ายก็รักกันทั้งคู่
คำว่ารักประชาชนนั้นเราต้องไม่เลือกว่าใครเป็นใคร
กฎหมายเป็นผู้ที่เป็นคนดำเนินการอยู่แล้ว
ให้ทุกคนอยู่อย่างเป็นปกติในประเทศไทย
ไม่ว่าจะเป็นประชาธิปไตยแบบไหนก็ตามต้องมีกฎหมาย
นั่นแหละคือทำให้สังคมสงบเรียบร้อย
อันศึกนอกศึกไกลผมไม่ห่วง แต่วันซวงศึกใกล้ไล่ข่มเหง
หากคนไทยหันมาฆ่ากันเอง เราจะร้องเพลงชาติไทยให้ใครฟัง